Welcome back to ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ ไปกันเลย

และแพ้ สิบแปด ไฟต์ครับ Fighting of the

มวยไทยฟาร์ตเตอร์
Please welcome เพชรนำชัย ศิษย์ผู้พันออด เอาละครับวันนี้ต้องบอกว่าสองคู่ที่ผ่านมานั้นน็อกกันทั้งสองคู่ดุเหลือเกินครับ
สำหรับไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ ประจำวันเสาร์ที่ สอง ธันวาคมครับ
เดินทางมาถึงคู่ที่ สาม ของรายการ เพชรนำชัยสิทธิพลออสครับ
เจอกับคมโกลี่มวยไทยในพิกัด หกสิบสี่ กิโลกรัม

คู่นี้ก็เป็นอีกหนึ่งคู่ครับที่เคยประทับประฝีมือกันมาแล้ว
ซึ่งเป็นทางด้านเพชรนำชัยสิทธิผู้พันออสครับ
พลิกเอาชนะมาได้ครับในครั้งก่อน
ต้องบอกว่าวันนั้นเนี่ยดุเดือดเหลือเกินครับ
คู่นี้ทางด้านคมโกลี่มวยไทยครับ
นายอาทิตย์โยลำครับจากอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์วัยสิบแปดปี
ส่วนมุมแดงครับเพชรนำชัยสิทธิผู้พันออสครับ
นายวราวุฒิทองประเทืองครับ

ปัจจุบันวัยเพียงแค่วัย ยี่สิบสอง ปีครับ
ฟอร์มหลังครับชนะสองไฟรวดครับล่าสุด
เอาชนะน็อกเพชรน้ำหนึ่งสิงหาเดชายิมครับ
ที่ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ที่นี่แหละครับ
ค่ายมวยสิทธิ์ลมหนาวครับ
เดี๋ยวรอลุ้นกันครับต้องบอกว่าคู่นี้เนี่ย
เจอกันมาหนึ่งครั้งในครั้งที่แล้วครับขอย้อนไปก่อนครับว่าซัดกันอย่างดุเดือดต้นๆเป็นทางด้านคมครับไปก่อนครับ
ดูเหมือนจะไปไกลแล้วด้วยครับ
แต่สุดท้ายครับเพชรนำชัยแกมีลูกบ้า
แล้วก็มีหลายก๊อกครับเร่งแซงผ่านครับในวันนั้น
ชื่อเดิมของนักชกในมุมน้ำเงิน
สรีระรูปร่างนี่ต้องบอกว่าไม่ห่างกันเลยครับ

คมนั้นเป็นมวยจังหวะฝีมือ
ในขณะที่ทางฝั่งของเพชรน้ำชัยนั้นเป็นมวยที่
ใช้จังหวะดักแทงด้วยเข่าซ้ายได้ดีครับ ทางด้าน คมครับ
อีกหนึ่งนักชกจากโกลี่มวยไทยครับ
เดี๋ยวดูครับจะแก้มือให้กับเพื่อนร่วมสังกัดหรือไม่ครับคม เอาละครับ
ส่งทีมงานขึ้นไปถอดมงคลให้ครับทางด้านโกลี่มวยไทย
วันนี้จัดมาให้แฟนมวยได้ดูเลยครับว่า
อย่างไรครับ เอาละครับคู่มวยคู่ที่สามครับคู่ค้ำของรายการครับ
กำลังจะเริ่มต้นขึ้นครับ ยกที่หนึ่งครับ รูปร่างเพชรนำชัยนั้นดูได้ลอยกว่าเพียงแค่นิดเดียวนะครับ แต่ส่วนหนานี่ต้องบอกว่าใกล้เคียงกันเลยครับคู่นี้
เรื่องหัวจิตหัวใจครับ ทางด้านนักชกมุมแดงไม่ธรรมดาครับ
แม้ว่าต้นจังหวะฝีมือจะเป็นรอง
ตบซ้ายเติมขวาครับคม
ซ้ายสลับ ขยับเข้ามา
ซ้าย เกาะในทันทีครับ ด้านเพชรนำชัย
ลูกเก่งของเพชรนำชัยเลยครับ
ในนั้นจังหวะขวางจังหวะบิด
ปักหลักกันกลางเวทีครับไม่มีใครหนีไม่มีใครถอยครับ
เตือนครั้งที่สองครับ
ออกอาวุธนะครับไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ของเราครับ
ชกมันชกสนุกถูกใจแฟนมวยนะครับ
ขวาของทางด้านเพชรนำชัยเจอสวน
ครับ พยายามจะเกาะในเสียบด้วยซ้ายและขาครับ
คืน วางแข้งขวาโอ้โหศอกขวาเติมซ้ายครับ นี่ครับ

โอ้โดนแล้วนี่แหละครับ

เพชรน้ำชัยมีหมัดหนึ่งสอง
พยายามจะเบียดเข้าหาเลยครับเพชรน้ำชัยหลังจาก
ที่โดนศอกเมื่อกี้มาโดนเข้าไปนี่เจอตุ้มโมโหหรือเปล่าครับ
ขยับเข้ามาวางซ้ายสวยครับ

คู่ค้ำของรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ครับ
เพชรนำชัยสิทธิผู้พันออสครับในรุ่นพิกัด หกสิบสี่ กิโลกรัม
ยกแรกที่ผ่านมาโดนเตือนไปสองครั้งครับ

เล่นของแรงของหนักประเคนเข้าใส่กันครับ
ดูครับจังหวะเสียบขวาของทางด้าน

ซัดด้วยขวาครับทางด้านเพชรน้ำชัย
เกี่ยวได้แล้วทิ้งด้วยศอกคืนเลยครับคม
แล้วมีซ้ายเติมเข้ามาในจังหวะสุดท้ายอีกที
นี่ครับจังหวะศอกซ้ายของคมนั้นทำได้ดีครับ
เอาละครับยกที่สองเริ่มขึ้น

อย่างที่เรียนไปครับคู่นี้เคยปะทะปะฝีมือกันมาแล้ว
เป็นทางด้านเพชรนำชัยครับเฉือนเอาชนะแบบหืดจับครับในวันนั้น
ด้วยศอกซ้ายเลยครับเอาเลยครับเล่นของมีคมเล่นของหนักของแรงกันอีกแล้วครับ วงในจังหวะขวาง
ของเพชรน้ำชัยดูครับเสียบซ้ายเอาละครับคมมี
ศอกขวา เพชรน้ำชัยยังเฉยครับพยายามจะสวนด้วยศอกขวาเหมือนกันวงในจังหวะขวาง กดทีไว้
เพชรชัยต่อยหมัดหนึ่งสองโอ้โห มาครับปักหลักใส่
ครับตอนนี้ เตะไปที่พับนอกครับ
เจอซ้ายหน้าคืนฟันด้วยศอกซ้ายหลุดไป
วงในอีกครั้งครับเพชรน้ำชัยเสียบซ้าย
มพยายามจะหาจังหวะไล่แขนอยู่ครับ

ไม่เค้นนานครับธนาเพชรน้ำชัย

แล้วก็ว่าจังหวะเสียบเขาซ้ายเขาทำได้ดี
ผมวางแข้งขวาจังหวะเกี่ยวแล้ว
ตัดทิ้งจังหวะนี้ครับ สวยครับ
ขวา คมพยายามจะเกาะในอีกครั้งครับ
ชวนทะเลาะวงในเสียบซ้ายเลยครับ

จะเบียดมาวางซ้าย เพชรน้ำชัยสลับแล้ววางแข้งขวาสวยครับเจอศอกขวาของคม
เพชรน้ำชัยค้ำไว้แม่จังหวะวงในดูครับค้ำอยู่เลยครับเพชรน้ำชัย
วางด้วยแข้งขวาเติมเข้าไปครับ ผมถีบซ้าย
ชวนทะเลาะเลยครับเพชรน้ำชัยอะครับโดนลำตัวเจอซ้ายคืนเกี่ยวได้คืนด้วยเข่าซ้ายครับแล้วบิดล่าง
คืนทันทีเหมือนกันครับคมหมดยกครับ
จากเวทีมวยมนตรีสตูดิโอครับลาดพร้าวหนึ่งร้อย

โอ้ต้องบอกว่าคมครับ
ฟันศอกถากไปเฉียดมาครับย้ำ
ยังไม่คมพอที่จะเปิดแผลแตกของเพชรนำชัย

โอ้แต่เพชรน้ำชัยนั้นมีจังหวะเตะก้านคอสวยๆครับ
เดินผลีผลามเข้ามามีศอกงัดตลอดครับ
ขวาต่อขวาครับเกี่ยวแล้วไถทิ้งเลยครับตกเวทีครับ

นี่ครับไล่แขนกดลงมาเสียบซ้าย
บิดกระชากมาลูกแบบนี้ครับธนาเพชรนำชัย

แต่งตัวนานครับ โดยเฉพาะเข่าซ้ายเนี่ยจังหวะแกขวางแล้วแกเสียบซ้ายนี่ต้องบอกว่านี่ครับจังหวะตวัด

เตะสวยก็จริงแต่ยังไม่โดนจุดสลบครับ
เอาละครับผ่านไปสองยกครับ

ไม่หนีครับอยู่กันใกล้ๆครับถีบซ้ายเกี่ยวแล้วคืนด้วยแข้งขวา
ผมพยายามจะเกี่ยวไถเกือบตกอีกแล้วครับ

พยายามจะสวนด้วยศอกขวาเหมือนกันครับคม
เบียดเข้ามาแม่ดูครับเจอเหลี่ยมของคม
เพชรน้ำชัยขยับเข้ามาคมก็ไม่หนีครับ

อีกแล้วครับ ของมีคมครับแทงซ้าย

คม ศอกขวาของเพชรน้ำชัยนั้นอันตรายเลยครับ
คมเบียดเข้ามาจังหวะทีบเกี่ยวแล้ว

แต่ยังไม่ลงครับ พยายามจะเปิด
ชายโครงครับรับเกี่ยวแข้งครับ
แล้วก็ตัดล้มแต่จังหวะนี้เพชรน้ำชัยรู้ทันแล้วครับ
อ่าครับขวาจิ้มลำตัวแล้วตบด้วยฮุกซ้าย

เพชรน้ำชัยกระแทกพยายามจะตัดล่างเสียบด้วยเข่าซ้าย

เพชรน้ำชัยปักศอกขวาคมสวนด้วยเข่า พยายามจะเด้งตีเติมเข้าไปอีกครับ

เจอเข่าขวาของเพชรนำชัยคืน

แล้วจังหวะขวางไว้เพชรนำชัย

เอาไว้ครับเพชรนำชัยจิ้มขวาเจอเข่าครับ

เหนือชั้นเหลือเกินครับเผลอไม่ได้ครับ

พยายามจะเล่นงานคู่ต่อสู้ด้วยลูกก้านคอเลยครับ

แล้วเสียบด้วยเขาขวาสวนเสียบเขาขวามาอีกแล้วครับ

โอ้ต้องบอกว่าเป็นเกมที่สนุกดุเดือดเลยครับ

ไม่มีใครยอมใครแล้วครับดูครับ
ฝ่ายหนึ่งครับก็อยากจะมา

ส่วนทางด้านเพชรนำชัยก็พยายามจะ
ย้ำแค้นให้ได้ครับดูครับจังหวะไถ

นี่ครับกระแทกทิ้งด้วยศอกเลยครับ

เพชรธรรมชัยนั้นเผลอไม่ได้ครับแกขึ้นก้านคอทันที
ครับเบิ้ลแข้งขวาเตะขนาบเข้าไปเต็มลำตัวครับ

โอ้ต้องบอกว่าสนุกดุเดือดเหลือเกินครับวันนี้
ผู้ค้ำของรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ครับ

เอาละครับเหลือสองยกครับว่าจะแก้เกมกันอย่างไร

เพชรน้ำชัยก็ไม่หนีครับพยายามจะเน้นที่แข้งขวาเจอแข้งซ้าย

เพราะเพชรน้ำชัยนั้นเป็นมวยเข่า เกี่ยวดูครับแลกแข้งแล้วเติมหมัดครับด้านคมวางด้วยซ้าย
โอ้ท้าดวนชวนแรกเลยครับคม
ขึ้นมายกนี้ยับมีศอกซ้าย
ครับวางขวาเบิ้ลขวาคืน
ในอีกครั้งครับล็อกไว้ตีด้วยขวาเลยครับ
แลกกันครับจังหวะนี้
ดันเข้าเชือกแล้วเด้งด้วยเข้าขวาเลยครับเพชรน้ำชัย
คมวางซ้ายเพชรน้ำชัยวางซ้ายเหมือนกัน
คนละดอกคนละทีครับจังหวะเกี่ยวแล้วคืนด้วยแข้งขวา
โอ้โหเด้งเชือกมาฟันศอกครับคมไม่มีใครยอมใครเลยครับ
เด้งตีด้วยเขาขวาครับคมรัดเอวตี
ไม่มีใครหนีเลยครับเพชรน้ำชัยเบียดเข้ามา
วางแข้งซ้ายคมพยายามจะสวนด้วยเข่า
วางแข้งขวาแม่เจอแข้งขวาสวนเลยครับ
โอ้ชูจังหวะขวาเด้งเชือกดอกนี้ครับสวยงาม
รัดเอวขยมขยมคมแม่ตีไม่ได้ครับกรรมการเบรกก่อน
เพชรน้ำชัย เดินอีกครั้งครับ
ถีบซ้ายเพชรน้ำชัยสลับไทยซ้ายเจอตัดล่างครับ
โอ้ลูกนี้ลูกเก่งของคมแล้วครับ
เบียดเข้ามาวางแข้งคมส่วนด้วยแข้งขวา

เพชรน้ำชัยไม่มีหนีเหมือนกันครับ
แล้วมีซ้ายครับมีหมัดโอ้หลากหลายกว่าครับ

เสียบเข้าขวาเสียบอีกทีตัดทิ้งเลยครับ

เอาละครับเป็นการแก้สถานการณ์ของคมครับ
เพชรน้ำชัยไม่สนแล้วครับเบียดเข้าไป

แต่พยายามจะตีครับแต่ก็ไม่ชัดเจน
แต่ได้ส่งครับ
เพชรนำชัย เพชรนำชัยเบียดเข้ามาหมดยกครับ
กลับไปที่มนตรีสตูดิโออีกครั้งครับ

นั้นทะลุประหลอดแล้วครับตอนนี้

เพชรนำชัยก็ไม่มีหนีไม่มียอมเหมือนกันครับ
เป็นเกมที่สนุกเร้าใจจริงครับ
แฟนมวยที่เวทีมวยมนตรีสตูดิโอครับ
เฮกันสนั่นหวั่นไหวเลยครับแลกกันทีต่อทีครับ
ดูครับขวาต่อขวาครับซัดกันเข้าไปเกี่ยวแล้วนี่ครับยัดเลยครับ
โอ้โหคมก็มีหมัดแล้วเติมด้วยเข่าครับ

ต้องบอกว่าไม่มีใครยอมใครเลยครับ
เพชรน้ำชัยก็ไม่มียอมเหมือนกันครับ
นี่ครับยัดเจอศอกครับแล้วพยายามจะขวางหน้า
นี่ครับชูดเลยครับด้วยแข้งขวาครับ
จังหวะเข็นคมแล้วนี่ครับไปพลาดครับเจอตัดเหลี่ยม
นี่ครับแล้วทิ้งด้วยกำปั้นครับ
เวลาแกมาแกมาเป็นชุดเลยครับ
เกี่ยวได้ตัดทิ้งแล้วพยายามจะตี
แต่ไม่ชัดเจนนะครับแต่ว่าได้เหลี่ยมครับ

เป็นเกมที่บีบหัวใจทั้งคู่เลยครับ
ต้องบอกว่าเป็นสนุกเกอร์ก็ชิงดำครับ

หรือว่าอาจจะย้ำแค้นหรือว่าเจอชะแค้นเดี๋ยวลุ้นกันครับ

ดุเดือดจริงๆครับ เอาละครับ

ต้องบอกว่าคู่ขี้สูสีเหลือเกินครับคู่นี้
นำชัยก็ไม่หนีเลยครับพยายามจะเบียดเข้ามา
วางแข้งขวาเจอถีบ

ครับโอ้ยบวกด้วยฮุกซ้ายครับ
วางด้วยแข้งขวาครับเพชรนำชัยเกี่ยวได้คืนด้วยแข้งขวา
พยายามจะปักศอกครับแล้วเกาะใน

คมโอ้โหมันจริงครับ

โอ้โหเลยครับ โอ้โห โดนครับ

ซ้ายเจอขวาวางขวา เจอขวาเลยครับ โอ้โหแกโต้

โอ้ เออ จังหวะนี้สุดครับ
เข่าอ่อนไปเฉยเลยครับ เอาละครับ

พยายามจะซอยเข่าครับ โอ้ มาครับ
กรรมการเรียกทั้งคู่มาเตือนเลยครับ

พยายามจะตัดล่างเจอเขาขวา
วางแข้งขวาเกี่ยวแล้วคืนด้วยขวา

โอ้โหคนละดอกคนละทีเลยครับ

ครบห้ายกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ

ระหว่างเพชรนำชัยสิทธิผู้พันออส

คู่นี้ต้องบอกว่าโต้กันตลอดครับ

ดูครับเตะซ้ายเจอตัดลำตัวแล้วตบด้วยฮุกซ้าย
จิ้มลำตัวไล่แขนเสียบในแม่จังหวะนี้
โดนกรรมการเตือนโดนกรรมการดุเล็กน้อยครับ แล้วบิด

เจอขวาซัดด้วยแข้งขวาก็
เจอขวาครับ โอ้โต้ ทันทีทันควัน โอ้
ทั้งคู่ครับ แลกกันคนละดอกคนละทีเลยครับไม่
มีใครยอมใครครับดูครับ สุดยอดครับนี่
ครับขวาเบิ้ลเข้าใส่คมก็คืนด้วยเข่าครับ

จะออกแบบไหนบนเวทีเลยครับ โอ้โหคุณ

จะแตกหรือเปล่า It's time for Fight the Prize. สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน
Super Fighter for Blue and Red Corner ปุ๋ยโฟร์แมน มุมแดง
และมุมน้ำเงินนะครับรับไปเลยเงินรางวัลซูเปอร์
ไฟเตอร์คนละ หนึ่งหมื่น บาท Blue and red corner got ten thousand.
บาท Ladies and gentlemen.

Scorecard for the winner เสมอ draw. สม

การเราเลยนะครับน้องกาย ใช่เลยครับเพราะว่ามวยมันดูฟรีการัน
ตีมีน็อกต้องที่นี่เท่านั้นกับรายการ ไทยรัฐมวยไทยไฟ